ปิดท้ายช่วงนี้นะคะสายตรวจโซเชียลพาไปดูคลิปซึ้งนะคะ
เป็นคลิปของนักศึกษาผู้นำเชียร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามกว่า สามสิบ คนนะคะ
เขาร่วมโชว์เพื่อไว้อาลัยแก่การจากไปของผู้ร่วมเชียร์ในคณะนะคะ

เปลวเทียนต้านลมโหมกระหน่ำ ก็ยังเป็นแสงแวววาวที่จางลู่ตามเมื่อลมพัดมา
เหมือนหัวใจที่แกร่งกล้า ของครูทุกคนนั้นนะที่จากบ้านมาเพื่อทำหน้าที่ครู
เหตุการณ์ในคลิปค่ะคุณผู้ชมเป็นพิธีศพของน้องฟางข้าวนะคะ
นางสาวพิมสิริธีนกุลอายุ สิบแปด ปี
เป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
แล้วก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของคณะ ก่อนที่จะมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ
โดยเพื่อนรุ่นพี่แล้วก็อาจารย์ต่างเสียใจกับการจากไปของน้องฟางข้าวเป็นอย่างมากค่ะ
เพราะว่าน้องเป็นเด็กน่ารักอัธยาศัยดีเป็นคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นในทุกหน้าที่
ก็เลยร่วมโชว์ประกอบเพลงเปลวเทียนซึ่งเป็นเพลงที่น้องฟางข้าวชอบมาก
เพราะมีเนื้อหาเกี่ยวกับครูที่อุทิศตนให้กับลูกศิษย์
เปรียบเทียบครูเป็นเหมือนเปลวเทียนที่ลู่ไปตามลม แต่จะไม่มีวันดับนะคะ
ก็เป็นความประทับใจสุดซึ้งนะคะ เต้นไปด้วย ร้องเพลงไปด้วย
แล้วก็มีคราบน้ำตาด้วยสำหรับคลิปนี้ค่ะ